คุณผู้ชมครับไปดูเรื่องราวของคนดังแห่งบ้านกกอกกันหน่อย
คงจำได้อยู่แล้วนะฮะลุงพล
แล้วก็มีหนึ่งคนที่เข้าไปช่วยเรื่องของการหางานให้คือคุณอุ๊บวิริยะ
แต่ล่าสุดดูเหมือนว่าสองคนนี้เขาจะเทงานกันหรือเปล่า
เพราะว่าเหมือนมีปัญหากันแล้วก็ไม่รับงานที่คุณอุ๊บหาให้ลุงพลอีกต่อไป
ที่คุณอุ๊บจะจัดที่กกอกเนี่ยอาจจะต้องล้มเลิกไปด้วยซ้ำไปนะครับ
เรื่องราวมันเกิดขึ้นอย่างไรเล่าให้ฟังแบบนี้กันก่อนคุณผู้ชม
เราจริงใจเทใจหมดแต่ผลตอบรับกลับกันแม้โทรมายังอัดเสียงเราอีก
เพื่ออะไรอึ้งเลยครับนะคุณผู้ชมนี่ข้อความนี้เขาไม่ได้ระบุว่าเป็นลุงพล
แต่กระแสก็ก็เทไปว่าเอ๊ะเป็นลุงพลหรือเปล่าเพราะคุณอุ๊บเองก็เข้าไปรับงานให้กับลุงพล
ในช่วงที่ผ่านมาค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะฮะจนกระทั่งคุณอุ๊บก็เลยต้องไลฟ์
ที่จะจัดขึ้น สิบสอง ธันวาคมนี้อาจจะต้องยกเลิกเนื่องจากมีคนประกาศถอนตัว
คนก็สงสัยกันเอ๊ะใครลุงพลหรือเปล่าแล้วบอกอีกว่าเรื่องนี้
หมอปลากับคุณน้ำฟ้าภรรยาของหมอปลาก็ทราบเรื่องดี
และรู้สึกเสียดายเพราะเตรียมงานทุกอย่างไว้แล้ว
ไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนในไลฟ์ของคุณอุ๊บหน่อยครับ
มันออกข่าวทั่วประเทศแล้ว แต่ทีนี้ วางงานไว้แล้ว วางงานทุกสิ่งทุกอย่าง
แล้วเรามันดับความฝันเด็กที่อยากจะเดินสิบกว่าคน

แต่มีบางคนที่เขาเทเขาบอกว่า

หมอปลาก็รับรู้น้องน้ำฟ้าก็รู้

แต่มีคนพูดเทงานนี้เป็นใครเดาเอง

ถ้าเกิดคนคนนั้นไม่ได้ไม่ได้มาอยู่ตรงนั้นนะฮะ
แต่พี่บอกว่าทำไม่ถูกต้องนะตอนนั้นมันกาแฟชนกาแฟ
ถ้าคุณเอาขนมปังมาเป็นน้ำดื่มมาก็ไม่มีปัญหา
ถึงจะกาแฟดิบกาแฟสดกาแฟขาวกาแฟ

คุณอุ๊บยังไม่ได้พูดในชื่อของลุงพล
แต่ว่าการตีความหลายคนก็คิดว่าคนที่ขอยกเลิก
ไม่ร่วมงานกับคุณอุ๊บเนี่ยอาจจะเป็น
เขายังคงใช้ว่าอาจจะเป็นลุงพลอยู่

ก็น่าจะเป็นบุคคลที่เราเดากันได้นี่แหละครับ
ใจความที่คุณอุ๊บเขาไลฟ์สรุปได้ว่า
เรื่องจะไม่เกิดขึ้นเลยถ้าไม่มีเหตุการณ์
ในขณะที่ดีลงานหรือว่าถ่ายงานกันกับลูกค้า
ผลิตภัณฑ์ผลิตภัณฑ์กาแฟเจ้าหนึ่งอยู่นะฮะ
แล้วจู่เนี่ยก็มีคนคนหนึ่งที่คุณอุ๊บพูดถึงในไลฟ์เนี่ย
นำกาแฟอะไรไม่รู้เนี่ยไปหาลุงพล
ซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่สมควรไม่ให้เกียรติกัน
เพราะลูกค้าเขาเป็นลูกค้าสินค้าประเภทเดียวกัน
กำลังคุยกันกับเจ้าหนึ่งแต่มีคนหนึ่งเอากาแฟอีกเจ้าหนึ่งไปให้
ทำให้แหมเขาไม่ทำแบบนี้หรือเปล่า

อาจจะไม่สบายใจที่ต้องร่วมงานกันอีก
รวมไปถึงงานจ้างอื่นที่มีคนติดต่อผ่านคุณอุ๊บด้วย
ซึ่งลุงพลอาจจะเบรกงานทั้งหมดเอาไว้
ซึ่งจริงแล้วเราได้มีการไปสัมภาษณ์ ลุงพลแล้ว
เขาก็บอกว่าเขาขอหยุดรับงานกับทางด้านของคุณอุ๊บเอาไว้ก่อน
เพื่อความสบายใจของทั้งสองฝ่ายด้วยนะฮะนะฮะทีนี้คุณแจ๊กกะรีนนะฮะ
ก็เลยต้องการจะขายข้อข้องใจนี้ก็เลยวีดีโอคอลไปคุยกับคุณอุ๊บอีกทีหนึ่งนะฮะ
ซึ่งเดินทางไปทำบุญอยู่ที่นู่นแหละครับอำเภอศรีชนจังหวัดนครศรีธรรมราช
เปิดใจว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเขาโกรธมากพร้อมประกาศจะไม่ร่วมงานกับลุงพลอีก
นะเพราะว่าผ่านมาสองวันแล้วเนี่ยยังไม่มาขอโทษตามที่หมอปลาได้บอกไปด้วย
ส่วนคนที่เข้ามาด่าทอเนี่ยอยากจะให้ใช้สติให้มากยืนยันว่าตัวเองเนี่ยพูดจริง
นะท้าลุงพลสาบานต่อหน้าวัดพระแก้วเลยนะฮะฟังเสียงลุงพลที่คอกันกับคุณแจ๊กกะลีนหน่อยนะครับ แล้วที่สำคัญคืองานทุกสิ่งทุกอย่าง ฉันฉันโกรธมากไม่เคยโกรธใครมากอย่าง
นี้อยู่ๆมาเทได้ไงไม่รับไม่รับผิดชอบงานไม่เป็นมืออาชีพเขาก็ออกข่าวเองว่า อ่าผมไม่ได้เทนะแต่ผมยกเลิกถามหน่อยได้เทกับยกเลิกความหมายเดียวกันไหมครับรู้ภาษาไทยหรือเปล่าเราช่วยคนด้วยใจอะก็สอนตลอดเวลาคนเรามีขึ้นมีลงเวลาขึ้นแล้วอย่าหลง
เวลาลงจะเจ็บตัว นี่พูดความจริงกล้ามาสาบานไหมมาสาบานต่อหน้าพระพระพระวัดแก้วเลยพรุ่งนี้ถ้าถ้าบินมาบอกว่าจะจะเดินทางมาหาหมอปลา
ฉันกล้ากล้ามาสาบานต่อหน้านักข่าวกับวัดพระแก้วเลย
ให้มีอันเป็นไปเอาไหมกล้าไหมล่ะมันอะไรวะ
ต้องมาเจอเหตุการณ์ร้ายแรงแล้วแล้วคนก็มาด่า
อยากให้คนที่ที่ด่าแยกแยะหน่อยนะใช้สมองคิดกินข้าวนะคะ
รักใครอย่าหลงรูปจูบลมฝากข้อความนี้ไปเลยนะ
อย่าทิ้งคนที่ร่วมสู้อยู่เคียงข้าง อย่าลืมคนที่ร่วมสร้างทางยิ่งใหญ่
อย่าละเลยคนที่เคยมีน้ำใจ อย่าลืมเป็นผู้ให้เมื่อได้ดีจำไว้
การนี้ อ่าเป็นคอที่คุณอุ๊บได้คุยกันกับคุณแจ๊กกะลีน
ก็โกรธแล้วฮะแล้วก็ฝากข้อความไปหาลุงพลด้วย
นะด้านหมอปลามือปราบสัมภเวสีเองก็เป็นคนกลางบอกว่าเดี๋ยวอะ
เดี๋ยววันนี้แหละลุงพลจะมาหาที่บ้านที่เพชรชบุรีก็จะใช้โอกาสเนี้ย
คุยกันกับลุงพลแล้วกันกับคุณอุ๊บด้วยจะได้เคลียร์ความที่ไม่เข้าใจกัน
ซึ่งความจริงก็พอรับรู้มาอยู่บ้างอยากให้ทั้งคู่ถอยคนละก้าวและปรับความเข้าใจกัน
เหมือนวันแรกที่รักกันแล้วก็ช่วยกันนะครับ
ผมมีหน้าที่แค่ไล่ แต่ผมคิดว่าน่าจะเกิดจากการเข้าใจผิดมากกว่า
คงไม่มีเรื่องการแย่งงแย่งงานอะถ้าความคิดผมนะผมอยากจะฝากถึงลุงกับพี่อุ๊บว่า
ช่วยแยกแยะหน่อยเถอะว่างานคืองานเรื่องส่วนตัวคือเรื่องส่วนตัว
อย่าให้งานเนี่ยมาเสียเพราะเรื่องส่วนตัวเพราะแค่เราไม่เข้าใจกัน
เมตตาซึ่งกันและกันคำขอโทษไม่ได้ทำให้ใครตาย
แต่คำขอโทษมันจะทำให้เราสองคนเนี่ยยิ่งเข้าใจและเห็นอกเห็นใจกันมากยิ่งขึ้นนะครับ
ฟังลุงพลซะหน่อยละกันคุณผู้ชมจะได้ให้ครบทุกด้านทุกมุมแล้วกัน
ลุงพลเองนักข่าวก็ไปถามลุงพลเรื่องที่มันเกิดขึ้นเป็นยังไงลุงพล
ลุงพลก็บอกว่าอ๋อเมื่อเกิดกระแสดราม่าขึ้นมาเนี่ย
แล้วก็เพื่อไม่ให้มันเกิดเรื่องกินแหนงแคลงใจกันเนี่ยเพื่อให้ทุกคนสบายใจ
ผมเองเนี่ยก็เลยขอเบรกงานทั้งหมดที่ติดต่อผ่านคุณอุ๊บเอาไว้ก่อน
นะก็ได้มีการคุยกันว่าเอออะไรที่รับมาผ่านคุณอุ๊บผมขอหยุดเอาไว้ก่อนแล้วกันนะ
แต่ก็ถือว่าคุณอุ๊บเป็นผู้มีพระคุณแล้วก็ยังเป็นคนที่รู้จักกันอยู่
ยืนยันว่าที่ผ่านมาทุกคนหวังดีทุกคนแหละไม่ว่าจะเป็นคุณอุ๊บหรือหมอปลาก็คือคนที่ปรึกษา
แต่ไม่มีใครเป็นผู้จัดการเพราะว่าผู้จัดการตัวจริงของลุงพลเขาบอกว่าป้าแตนคนเดียว
ซึ่งเป็นทั้งผู้จัดการผู้เก็บเงินคนเดียวเท่านั้นนะฮะย้อนกลับไปนิดหนึ่งคุณผู้ชมนะ
เขาบอกว่า วันที่เก้าธันวาคมนี้เดี๋ยวหมอปลาเนี่ยจะเดินทางไปมุกดาหารไปติดตามความคืบหน้าเรื่องของคดีน้องชมพู่ด้วย
แล้วก็จะไปถามตำรวจนะฮะว่าไอ้คลิปเสียงต่างๆได้ฟังหรือยังเรียกบุคคลในคลิปมาสอบสวนหรือยังนะฮะยืนยันว่าจะไม่ทิ้งคดีน้องชมพู่
เพราะว่าคนไทยก็อยากรู้ว่าใครเป็นคนฆ่าน้องชมพู่แต่คงจะมีไม่กี่คนนะที่ไม่อยากรู้ว่าใครเป็นฆาตกรก็ทิ้งท้ายแบบนี้นะฮะ
เรื่องดราม่าเรื่องของการรับงานไม่รับงานเดี๋ยวให้เขาเคลียร์กันไปเองแล้วกันเรื่องคดีเราก็ตามกันต่อด้วยนะครับ
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่สังคมสนใจในโซเชียลนี่โอ้โหเยอะแยะมากมายทีเดียว